ราวของสิงสารสัตว์ที่มันเกิดมาแล้วมีลักษณะแปลก
ไม่เหมือนอย่างที่เคยเห็นมีตัวอะไรบ้างนั้นไปติดตามเลยครับ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ที่เกิดมาแล้วมีลักษณะแปลกตา
หรือแตกต่างไปจากพันธุกรรมจะมีสัตว์อะไรบ้างนั้นไปชมกันครับ
เริ่มกันที่จังหวัดปราจีนบุรี
สาวเจ้าของแมวแฝดชีวิตสดใสค้าขายรุ่งเรืองเชื่อว่าแมวเนี่ยหนุนดวง
ไปกันที่บ้านเลขที่หกสิบเก้าหมู่แปดตำบลหนองแก้วอำเภอประจันตคาม
จังหวัดปราจีนบุรีภายในบ้านเนี่ยพบแมวแฝดสองตัว
มีชื่อว่าเจ้าไฟล์กับเจ้าสำลีเป็นแมวสีขาวทั้งสองตัว
มีลักษณะเด่นคือดวงตาด้านซ้ายเป็นสีเหลืองส่วนตาด้านขวาเนี่ยเป็นสีฟ้า
เหมือนแมวตาเพชรมีนิสัยค่อนข้างเชื่อง
เจ้าของเชื่อว่าแมวแฝดสองตัวนี้มาค้ำมาคูณ
เพราะตั้งแต่ได้เลี้ยงมาเนี่ยการค้าการขายก็ดีขึ้นทันตาเห็น
คุณสำลีปุ๋ยไฟล์เจ้าของแมวบอกว่าเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วตอนน้ำท่วม
มีแมวเป็นแม่ของแมวแฝดทั้งสองตัวได้หลงมาและตนก็ได้รับเลี้ยงไว้
จากนั้นก็ท้องคลอดลูกออกมาเป็นแมวสองตัวนี้หลังจากคลอดมาได้ประมาณสองอาทิตย์ตาเนี่ย
ก็ยังปกติแต่พอเข้าอาทิตย์ที่สามเท่านั้นแหละครับก็พบว่าตาของลูกแมวก็เริ่มเปลี่ยนสีและคนเฒ่าคนแก่เขาก็ว่าเป็นแมวขาวมณี
ซึ่งเป็นแมวที่หายากและเธอก็มีความเชื่อว่าแมวทั้งสองตัวนี้เนี่ย
มาช่วยหนุนดวงให้ดีขึ้นเพราะตั้งแต่เลี้ยงมาทางครอบครัวของตน
ก็ทำมาค้าขายดีมาโดยตลอดไม่มีติดขัดอะไรเลยล่ะครับ
ส่วนที่จังหวัดพยาวพบน้องหมาสุดแปลกมีนิ้วเท้ายี่สิบนิ้วเจ้าของเชื่อมาให้โชค
ไปกันที่บ้านเลขที่หนึ่งเก้าห้าทับสองถนนสายกลางตำบลแม่ตำอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
เป็นที่อยู่ของเจ้าอุ๋งอุ๋งสุนัขพันทางพื้นเมืองผสมเพศเมียอายุสามปี
โดยลักษณะสุดแปลกของเจ้าหมาตัวนี้ก็คือมีนิ้วเท้าเพิ่ม
ออกมาจากเท้าทั้งสี่ข้างรวมยี่สิบนิ้วและนิ้วที่ห้าของทุกข้างเนี่ย
ก็จะมีเล็บขดม้วนยาวอยู่ตลอด
คุณธนพรกองสอนหรือคุณน้อยเจ้าของเจ้าอุ๋งอุ๋งเล่าว่า
เดิมทีเนี่ยได้เลี้ยงแม่ของเจ้าอุ๋งอุ๋งไว้จากนั้นมันก็หายตัวออกจากบ้านไป
พอกลับมาก็ตั้งท้องและมีลูกสองตัวเธอจึงได้เลี้ยงไว้หนึ่งตัว
และอีกตัวให้ญาตินำไปเลี้ยงและหลังจากที่ได้เลี้ยงเจ้าอุ๋งอุ๋งมาสามปี
คุณน้อยบอกกับทีมงานว่าอาหารของเจ้าอุ๋งอุ๋งนั้นจะกินตามคนได้หมด
แกงผักแกงหน่อไม้ใส่น้ำปูจะกินด้วยทุกอย่างเลยล่ะครับ
และมักจะได้โชคได้ลาบจากเจ้าอุ๋งอุ๋งมาตลอด
ชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาก็ฮือฮาในความแปลกของเจ้าอุ๋งอุ๋งอีกด้วยล่ะครับ
เออ อุ๋งอุ๋งอุ๋งหนีออกจากบ้านไปกลับมาพาลูกมาด้วย
แต่ก็เป็นเรื่องราวความน่ารักความแปลกของสัตว์เลี้ยง